ทีนี้ดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องผัวเมียค่ะ
ผัวเนี่ยเมาแล้วไม่พอใจเมียเรื่องทำกับข้าว
เอาปืนมาขู่เมียเลยนะแต่ตอนขู่ปั้ง
ผัวบอกปืนลั่น เข้าหัวเมียเลยค่ะคุณผู้ชมอ้าว ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะ
เมื่อคืนก็รีบไปเลยที่บ้านหลังนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เพราะว่าฝั่งคนที่เป็นสามีเนี่ยบอกนะว่าเหตุการณ์ปืนลั่นแล้วทำให้เมียตายอะค่ะ
ซึ่งตำรวจภูทรบ้านไร่ที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยได้รับแจ้ง
ก็ไปถึงที่บ้านหลังนี้ไปเจอศพของนางปนัดดาจันจนะอายุ สามสิบห้า ปี
โดนยิงที่ศีรษะนะคะซึ่งตำรวจเจอปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
ไม่ได้มีทะเบียนวางอยู่หน้าบ้านเจอขวดยาดองขวดนึง
ทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะนี่ขวดยาดอง
แล้วแก้วเหล้าข้างเห็นไหมยังมีเหล้าอยู่เลย

ชื่อว่านายสาธิตจันจนะอายุสามสิบเก้าปีไม่หนีนะ

อยู่กินกับสาธิตอยู่มาสองปีแล้ว

เมื่อคืนสาธิตกินเหล้าไปสองขวดแล้วทะเลาะกับเมีย
ฉันก็ได้ยินเสียงปั้งเป็นเสียงปืนดังขึ้นมา
สาธิตเดินมาบอกฉันว่ายิงเมียตายไปแล้วปืนมันลั่น
ก็ให้โทรหาตำรวจให้ทีและสาธิตก็ไม่ไปไหน

ทีนี้เดี๋ยวจะให้ฟังฝั่งนายสาธิต
คนเป็นผัวเนี่ยนะบอกว่าทะเลาะกับเมีย
เรื่องทำกับข้าวเรื่องอาหารการกิน
เมาจริงโมโหจริง
แต่ปืนเนี่ยแค่เอามาขู่ค่ะ

กันมา
เลย น่าจะเป็นเกิดอย่างนี้
ครับผม เมาทุกเมาหรือ

พอได้เหมือนกันครับ ครับได้ข่าว

ข้าวเย็นเนี่ยนะ ครับ บอกว่าปืนมันลั่น

นี่แหละปืนมันลั่นไปโดนเมีย

เบื้องต้นก็ต้องคุมตัวนายสาธิตไปสอบสวน
แล้วก็เดี๋ยวต้องแจ้งข้อกล่าวหาพาไปที่โรงพักนะคะ

อ้าวม่วงค่ะสาธิตเสพยาบ้ามา
โอ้โหเมาเหล้าเมายาแล้วปืนลั่น
สรุปคือเมียตายนี่ในครัวเนี่ยนะคะ